ใครอะ เกิดมารูปสวยรวยทรัพย์ก็แล้ว

ตอนนี้ชีวิตครอบครัวเป็นที่น่าอิจฉา

ดีจริง คือดีจริงคุณผู้ชมค่ะ
แล้วบอกเลยว่าตอนนี้หลายคนทราบกันไป
ว่าเจ้าสาวหมาดคนนี้เป็นสะพ้ายเล็กตระกูลระดับ
หมื่นล้านบิ๊กกาดอกจันทร์ตรงนี้หมื่นล้าน
แล้วแต่อะไรรู้ไหมพ่อแม่สามีรักมากปลื้มมากสะพ้ายคนนี้
มันดียิ่งกว่าคุณค่ะอย่างที่เขาพูดกันขวัญพลอยฟังให้ดี
แข่งอะไรก็แข่งได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้จริง

คุณจะแข่งเรือพายอะไรกับใครก็ไปเถอะ
แต่นะบอกเลยว่าชีวิตของสาวแพทิเซียเพอร์เฟคจริง
เรื่องงานในวงการบันเทิงอย่างที่ทราบกันไปได้สวยมาก
งานละครเจาะคิวให้ดูกันแบบยาวหลายเรื่องเลยค่ะ
ส่วนชีวิตรักส่วนตัวตอนนี้ชื่อของแพทริเซีย
กลายเป็นอีกหนึ่งคนที่สาวไฝฝัน
อยากจะโชคดีมีคนรักดีแบบเธอ
ชีวิตมาอย่างกับโรยด้วยกลีบกุหลาบ
แต่งงานกับสามีทั้งหล่อทั้งแสนดี
แล้วก็รวยระดับหมื่นล้าน
ฟังแบบนี้หลายคนบอกอุ๊ยแพทย์โชคดีจริงเลย
อยากจะเกิดเป็นแพทย์บ้างอะไรบ้าง
งานนี้สาวแพทย์บอกกับพี่น้องออน

บอกว่าพี่เรื่องต่างที่พี่พูดมา
อันนั้นหนูก็ยอมรับว่าหนูโชคดี
แต่ที่โชคดีกว่านั้นคือการได้รับความรัก
แล้วก็ความเอ็นดูจากครอบครัวสามีนะคะ
รวมไปถึงแม่ชมพู่อารยาคุณค่ะ
เคยชมในความน่ารักของสาวแพทย์ด้วย
ในฐานะที่พี่ชมเนี่ยเป็นสะพ้ายใหญ่

แพทย์ก็ขอบคุณแม่ชมในฐานะพี่สะพ้ายด้วยนะคะ
แล้วก็ประกาศจะทำหน้าที่สะพ้ายเล็กคนนี้
ทำให้ดีที่สุดค่ะ
พอแต่งงานมันก็แค่เหมือนปรับโหมดมาอยู่ด้วยกันแบบถาวร
แต่ว่าทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะดูแลกันเหมือนเดิม

เหมือนเดิมนะคือเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายมาก
ดูแลเราดียังไงก็ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม
แล้วคือเขาไม่ได้ดีแค่กับเราแต่เขาดีกับคนรอบข้างเราทุกคน

ว่าเราแบบต้อนรับน้องสะพ้ายด้วยบอกว่าบอกว่าทุกคนต้อนรับมากน้อง

ที่ทางบ้านรังสิตสิงห์พิพัฒน์แบบน่ารักจริงนะ
คือตั้งแต่แรกที่เจอคือ

ก็หวังว่าจะไม่ทำให้ใครผิดหวังค่ะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
Happy ค่ะ happy แต่ใดๆก็แล้วแต่ชีวิตเธอเนี่ย
กว่าที่จะมาถึงจุดนี้อย่างหนึ่งคืออะไร
ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีแล้วก็วางตัวดี
ทุกอย่างก็เลยแบบโรยมาแล้ว จังหวะเวลามันลงตัวพอดี
เหลือตอนนี้เหลืออะไรรู้ป่ะ เหลือเบบี เขาก็เร่งแล้วตอนนี้ อะไร อืม
เร่งที่จะปั๊มทายาทแล้วแล้วน้องแพทย์เนี่ยเขาตอนนี้เขาก็
เคลียร์งานหมดเลยรอเลยรอมีเบ บ้านเนี้ยอย่างน้อย
เขามีลูกบ้านหนึ่งสามคนนะ คุณแพทย์ไหวไหม?
สบายแพทิเซียยังเด็ก น้อยแบบนี้จะมีสักสี่ซ่าห้าคนยังได้เลย ยังไม่ถึงสาม
อนะคะบันเทิงไทยรัฐนะคะก็เป็นกำลังใจรอเชียร์อยู่นะคะ